มาติดตามดราม่าของติ๊กกณิธรินนะคะอดีตภรรยาของพี่หนุ่มสอนราม
คือก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีกระแสดราม่าออกมาหลายระลอกทั้งเรื่องของการที่พี่หนุ่มกีดกันไม่ให้เธอเจอลูก
อีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องที่เธอติดหนี้พี่หนุ่มเป็นล้านนะคะว่ากันไปเป็นเรื่องๆเลยดีกว่า
เอาเรื่องเงินก่อนนะคะ เชื่อว่าใครๆก็อยากจะฟังจากปากของเธอ เพราะอย่างที่เราทราบกันดีว่าปัญหาหนี้สินเนี่ยถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ที่ทำให้คุณติ๊กกับพี่หนุ่มต้องเลิกราหย่าร้างกันไป
พอจู่มีกระแสข่าวออกมาอีกว่าหนึ่งในเจ้าหนี้ก็คือพี่หนุ่มสอนรามคนก็ตกใจนะคะเพราะว่าตัวเลขเนี่ยมันไม่ใช่น้อยๆล้านกว่าบาท
คุณติ๊กยอมรับค่ะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงแต่ที่ผ่านมาพี่หนุ่มไม่เคยพูดถึงเงินก้อนนี้ว่าเป็นเรื่องหนี้สินที่ติดค้างกัน
แต่ตัวเธอเองอยากแสดงความบริสุทธิ์ใจตั้งใจไว้เลยว่าจะทยอยหาเงินมาใช้คืนพี่หนุ่มให้ได้
แจกแจงให้ฟังแบบละเอียดยิบกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่า เงินก้อนแรกพี่หนุ่มเนี่ยให้มาก่อนแต่งงานก็คือ สามแสนห้าหมื่น บาท
อันนี้คือเงินก้อนแรกก่อนแต่งงานนะคะ เงินอีกก้อนหนึ่งก็คือเป็นก้อนใหญ่เลย เก้าแสน บาท เป็นเงินที่พี่หนุ่มไปเบิกมาจากธนาคาร เพื่อชดใช้ให้คู่กรณีเรื่องคดีหน้ากากอนามัยที่เคยตกเป็นข่าวคึกโครมช่วงโควิดระบาดนะ
เบ็ดเสร็จเงินที่เธอจะต้องหามาคืนพี่หนุ่มก็คือหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาทนะคะ ไปฟังเธอพูดถึงเงินก้อนนี้กันหน่อยรวมถึงที่เธอพยายามหางานเก็บเงินจนปิดหนี้นอกระบบไปแล้วกว่าหกแสนค่ะ
เงินมันคือปัญหามันคือทำให้ความรู้สึกของระหว่างเรามันเป็น

ก็เปิดใจกันแบบตรงๆนะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่ไม่ถามไม่ได้เลยก็คือคนเห็นใจเธอเยอะเพราะเข้าใจหัวอกของคนเป็นแม่ที่ต้องห่างจากลูกแล้วมันยิ่งดราม่าหนักเข้าไปอีกเพราะมีข่าวว่าเธอไม่อยากกดดันพี่หนุ่มเรื่องติดต่อขอเจอน้องวีจิก็เลยตัดใจไม่ขอเจอลูกอีกแล้วประเด็นนี้คุณติ๊กบอกเลยนะคะว่าไม่จริงเลยที่ผ่านมาเนี่ยพี่หนุ่มไม่เคยกีดกันแล้วเธอก็ไม่ใช่ว่าจะถอดใจไม่ขอเจอลูกเพียงแต่สถานที่สำหรับ
ลูกในช่วงที่ผ่านมาคุณติ๊กมองว่ามันไม่สะดวกสำหรับเด็กเล็กเล่าไปก็ร้องไห้ไปไปฟังเสียงของเธอกันหน่อยค่ะ
ติ๊กไม่ได้ที่จะไม่ขอเจอลูกติ๊กขอเจอลูกแบบ ให้มัน พี่หนุ่มแบบเขาเรียกอะไรให้พี่หนุ่มไม่ติงเครียดเครียดไม่เครียดไม่กดดันพี่หนุ่มติ๊กคิดว่าตรงนั้นมันไม่เหมาะสำหรับการเลี้ยงเด็ก มันไม่เหมาะเลยมันมันไม่ใช่ที่เตรียมเอาไว้จัดเตรียมเอาไว้เพราะในการเลี้ยงเด็กตัวเองเนี่ย ไม่ได้เจอลูกก็
ใจจะขาดอยากเจอลูกพอได้เจอลูกกลับมาก็หงอยเหงา หนักยิ่งกว่าเดิมอีก อยากอยากจะเอาลูกเนี่ยพี่ไปเดินเนี่ยช้อปปิ้งไปเล่นของเล่นไปกินข้าวอุ้มกอดเป็นแม่คนหนึ่งที่เปลี่ยนผ้าอ้อมให้ลูกได้บ้าง
ฟังแล้วก็น่าเห็นใจนะคะหลายคนที่เป็นหัวอกคนเป็นแม่ก็เข้าใจความรู้สึกนี้ดีนะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้กับคุณติ๊กกันต่อไปด้วยนะ